สวัสดีครับ สิงโตปราชญานะครับ
สำหรับแฟนๆไทยรัฐออนไลน์นะครับ
ผมก็ขอเป็นตัวแทนสวัสดีปีใหม่นะครับ

ก็ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆตลอดปีและก็ตลอดไปเลยนะครับ